คดีสำคัญที่สังคมให้ความสนใจ
นั่นก็คือคดีสังหารน้องฟอสกับน้องสปายนะคะ
ตอนนี้สรุปคือขบวนการที่มีทั้งหมด หก คน

สามารถจับตัวได้แล้วทั้งหกคน
แล้วก็คนล่าสุดที่สามารถจับกลุ่มตัวได้

อ้วนเป็นตัวการสำคัญที่เป็นคนบงการ
ตามจับกลุ่มตัวได้ที่ด่านชายแดนระหว่างกัมพูชากับเวียดนาม
คือเตรียมที่จะหลบหนีไปเวียดนาม
แต่เอาล่ะวันนี้จนถึงวินาทีนี้
พบตรยืนยันนะคะว่า
ตำรวจของกัมพูชายังไม่ส่งมอบตัวเสียอ้วน

ถามว่าทำไมก็ติดเรื่องของขั้นตอนทางธุรการ
และที่สำคัญเสียอ้วนหลบหนีไปกัมพูชาแบบผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องดำเนินคดี
เรื่องของการหลบหนีเข้าประเทศแบบผิดกฎหมาย
อันนี้ตมของกัมพูชาเขาชี้แจงมาแบบนี้นะ
และไม่ใช่หลบหนีธรรมดาเสียอ้วนเนี่ยนะคะ
กัมพูชาบอกว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง
เพราะคดีนี้ดังมากนะในกัมพูชาแล้วก็ชาวกัมพูชาเอง

วันนี้พบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็คือพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย
บอกว่าคดีเสียอ้วนที่เป็นผู้ต้องหา
ไปยิงฟอสกับสปายที่เขาชีจันทร์ล่าสุดวันนี้ผบตรได้มอบหมายให้ท่านเดิมก็คือเจรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจ
เอกสุชาติธีรสวัสดิ์เดินทางไปที่กัมพูชารอบสองนะคะ
ไปประสานขอรับมอบตัวเสียอ้วนผู้ต้องหาคดีสำคัญ
กลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย
ก็ได้มีการพูดคุยเรื่องความคืบหน้ากับ
พลตำรวจเอกสุชาติเป็นระยะระยะนะคะ
และจะมีการแถลงข่าวอีกครั้ง
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือกองบัญชาการตำรวจภูทรภาค สอง

แต่เอาล่ะที่แน่พบตรบอกว่า
พรุ่งนี้จะสามารถนำตัวเสียอ้วนกลับมาในไทยได้
และแน่นอนนะคะว่าจะมีการแถลงข่าว
พบตรย้ำชัดเลยนะคะว่า
จะตอบทุกคำถามตอบทุกข้อสงสัย
แล้วก็ตอนนี้คุณผู้ชมมีรายงานว่า
เรื่องของการที่หลายคนตั้งคำถามนะว่า
ทำไมยังไม่ส่งตัวเสียอ้วนเนี่ยนะคะ
ประเด็นแรกก็คือติดเรื่องของขั้นตอนธุรการ
ประเด็นที่สองก็คือติดขั้นตอนที่ว่า

เสียอ้วนจะต้องถูกดำเนินคดี
ตามกฎหมายของกัมพูชาซะก่อน
จากว่าหลบหนีเข้าประเทศแบบผิดกฎหมาย
แล้วก็เป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อความมั่นคงด้วย
ถามว่าเรื่องของธุรการติดขั้นตอนไหน

ได้มีการนำเอกสารหนังสือขอส่งตัวเสียอ้วน
อธิบดีกรมตำรวจเซ็นเรียบร้อย
ตอนนี้กำลังนำหนังสือฉบับนี้ล่ะค่ะ
เดินทางไปที่กระทรวงมหาดไทยของกัมพูชา
เพื่อให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชา
ถามว่าทำไมต้องรัดกลุ่มขนาดนี้
ก็แน่นอนนะคะว่าคดีนี้เป็นคดีที่สำคัญ

ชาวบ้านชาวช่องประชาชนกัมพูชา
เขาก็ให้ความสนใจเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนเนี่ย

ที่บริเวณพรมแดนคลองลึกอรัญญประเทศ
จังหวัดสะแก้วซึ่งคาดว่าจุดนี้แหละ
ที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวเสียอ้วนกลับมาผ่านช่องทางนี้
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดู

ปรากฏว่าบรรยากาศก็เป็นไปตามปกติ
เจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบบุคคลเข้าออกอย่างเข้มงวด
ซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำด่านทราบว่า
เหตุการณ์ยังปกติและยังไม่ได้รับการประสานงาน
เตรียมความพร้อมในการรับมอบตัวเสียอ้วน
แต่ก็มีหลายกระแสนะคะระบุบอกว่า
เมื่อมาถึงแล้วเจ้าหน้าที่อาจจะนำตัวเสียอ้วน
ขึ้นเครื่องบินตรงไปที่กรุงเทพ
เพื่อให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.
สอบสวนสอบปากคำด้วยตัวเอง
เตรียมที่จะแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้
หลังจากนั้นก็จะนำตัวเสียอ้วนไปที่จุดเกิดเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนเรื่องของเส้นทางการหลบหนีเนี่ยนะคะ
มีสองคนที่สามารถถูกจับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้
คนนี้ก็ยอมรับแล้วค่ะว่ารู้เท่าไม่ถึงการจริง
ว่าเสียอ้วนคือฆาตกรคือคนบงการ
ฟอร์สกับสปายเพราะว่าตัวเองไม่ได้ติดตามข่าว
ตอนที่พาเสียอ้วนข้ามชายแดนไปฝั่งกัมพูชาเนี่ย
ก็คิดว่าเสียอ้วนจะไปบ่อนกาซิโนตามปกติ

ทีนี้ช่วงที่จะพาข้ามด่าน
ปรากฏว่าเสียอ้วนไม่มีเอกสารต่างก็เลยข้ามไม่ได้
ทีนี้สองคนนี้ก็เลยพาเสียอ้วนไปพบกับนายสิง
นายสิงห์มีเมียเป็นชาวกัมพูชาซึ่งรู้เส้นทางการหลบหนี
โดยผิดกฎหมายเป็นอย่างดีก็คือไปช่องทางทางธรรมชาติ
จุดที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกว่าจุดคอกวัวและแยกต้นโพ
จุดนี้รถไม่สามารถเข้าถึงได้
ต้องเดินเท้าเท่านั้นและต้องเป็นคนในพื้นที่เท่านั้น
ถึงจะรู้เส้นทางนี้เป็นอย่างดี
แล้วถามว่าเสียอ้วนไปจากด่านชายแดนไทยกัมพูชา
ไปไกลได้ถึงหกร้อยกิโลเมตรโอ้โหไกลนะคะ
ไปได้ยังไงก็สักประมาณเก้าชั่วโมงนะ
ถ้าเกิดว่าเดินทางโดยรถเนี่ยแต่เสียอ้วนเนี่ยเขาอำพลางตัวค่ะ
พลางตัวด้วยการ ทำทีว่าเป็นคนรับจ้าง
รับจ้างถางย่ารับจ้างต่างหลายรับจ้างแล้วค่ะ
ก็เลยสามารถที่จะเดินทางไปได้ไกลถึงหกร้อยกิโลเมตร
ทั้งที่ว่าคดีนี้เป็นคดีดังแล้วก็ตำรวจตม.
ตำรวจในกัมพูชาเองเขาก็เข้มงวดกวดขัน
แต่ก็ยังไม่วายสามารถไปไกลได้ถึงหกร้อยกิโลเมตรนะคะ
งานนี้ก็ต้องชื่นชมตำรวจนะ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้ากรกฎา
แต่เสียอ้วนถูกจับกุมได้คือ สิบห้า สิงหาคม
ทำงานเร็ว สิบเจ็ด วันเท่านั้นก็สามารถปิดคดีนี้ได้
ในชั้นของตำรวจแต่หลังจากนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของศาล

คนที่ช่วยเหลือตอนนี้สองคนซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะชื่อว่านายสิง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติม